อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
มีมอเตอร์ไซค์สองคันเขาตีคู่กันมา

อายุสิบห้าปีเป็นคนขับแล้วก็มีเพื่อนซ้อน

วงสีแดงเนี่ยนะคะเสียหลักล้มลง

สักพักหนึ่งคันที่เป็นคู่อริกันที่ขับเลยไป

แต่ตอนที่ย้อนกลับมาดูเนี่ย
คู่อริมากระทืบซ้ำ

มาแล้วอ่านะคะ

เตะค่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบนถนนศรีสมาน

ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้ว นะ
ตำรวจเห็นภาพนี้เหมือนกัน
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในสิงหามีประเสริฐอายุสิบห้าปีค่ะ

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนชื่อว่านายพงพัฒน์อายุสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
และที่จุดเกิดเหตุไปพบมีดดาบตกอยู่ใต้รถด้วยหนึ่งเล่ม
ขณะที่เพื่อนผู้ตายให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
บอกว่ากลุ่มพวกเขารวมถึงตัวผู้ตายเคยมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ปฐุมธานี
จนกระทั่งวันนี้วันที่เกิดเหตุผู้ตายกับผู้บาดเจ็บขี่รถไปเจอกลุ่มคู่อริพอดีเลย
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่กวดกัน
พยายามทำร้ายร่างกายกัน
ทำให้ทั้งสองคนต้องขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงก็จะต้องสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
ตอนนี้รออยู่นะว่าจะหายแล้วก็จะพูดได้เมื่อไหร่นี้นะคะ
รวมทั้งตำรวจก็จะดูกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
และจุดที่คนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่กวดกันมา
เพื่อหาเบาะแสตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ